ตีห้ายี่สิบห้านาทีห้าสิบห้าวินาที
บอกเลขชัดเจนเวลาชัดเจน
คุณผู้ชมยังคงอยู่กับเช้าสดใสนะคะ

และใครที่ตื่นแล้วกำลังจะเข้าห้องน้ำ
เพราะว่าเป็นกิจวัตรประจำวัน

หันไปมองก่อนกดชะโครกก่อนสักหนึ่งครั้งก็ดี
มองไกลก่อนนะคุณ เคาะดู
ดูก็ไม่ใช่ชะโงกหน้าเข้าไปดูใกล้ๆนะเข้านี่เลยนะคะ อะเพราะว่างูโผล่กันอีกแล้วชอบเหลือเกินนะฮะคอหาหรือโถส้วมเนี่ยนะครับคราวนี้ที่ประจวบคีรีขันธ์งูโผล่ออกมาจาก

แล้วปรากฏว่าฉกก้นที่เจ้าของที่เขานั่งยองด้วย
เนี่ยเจ้าของคือคุณพี่เสื้อเหลืองกางเกงน้ำเงินเนี่ย

โดยพระครูผาสุกวิหารกามหรือพระอาจารย์สมพงษ์เจ้าวาด
วัดหนองหอยตะบนอ่างทองอำเภอทัพสแก่
ใช้เข็มชุบน้ำยาสมุนไพรเจาะเข้าที่ไป
เจาะเข้าไปที่รอยแผลงูกัด
บริเวณก้นของนายอำพรแจ้งสินคุณอาวัย ห้าสิบหก ปี
จากนั้นก็มีน้ำสีดำไหลออกมาจากบาดแผลนะ
จึงนำสมุนไพรประคบเพื่อดูดซับพิษ
ใช้เวลา สามสิบ นาทีก็สามารถนำพิษงูออกจากร่างกายได้นะครับ
โดยคุณอาอำพรก็เล่าให้ฟังว่าช่วงสายของเมื่อวานนี้เนี่ย
ไปนั่งปลดทุกข์บนคอหารภายในบ้านตำบลชัยเกษมอำเภอบางสะพาน
ขณะที่กำลังล้างก้น

เรียบร้อยแล้วทำ ภารกิจเรียบร้อยแล้ว อา

นึกว่าจะรอดไม่รอดคุณ
เพราะจู่มีงูตัวสีดำโผล่ขึ้นมาจากคอหาร
ฉกเข้าให้ ฉกก้นเข้าให้อย่างรวดเร็ว
ก่อนหายพลวดเข้าไปในคอหารอีกนะคุณ

แล้วเขาต้องการอะไรอะทำแบบนี้
ขนาดน้ำราดลงไปแล้วนะ
ไม่ ก็ยังยังไปไม่ละยังไม่ไปไหนเลย ใช่

เขาเลยวิ่งไปขอความช่วยเหลือที่ฐานต่อชะดอใกล้บ้าน

ให้ช่วยเหลือนำพิษออกแล้วก็รักษาหายได้

โดยคุณอาอำพรบอกว่าตอนนี้หายปวดแล้ว
แต่ส่วนตัวยังภาวะงูในคอห่านอยู่
หลังจากนี้จะขอให้ต่อชดและชาวบ้านช่วยกันค้นหางู

เกรงว่าจะโผล่ขึ้นมาทำอันตรายอีก
ด้านพระอาจารย์สมพงศ์บอกว่าเท่าที่ดูบาดแผลคาดว่า
น่าจะเป็นเขี้ยวของงูเห่าหรืองูจงอางเลยนะคุณ
เนื่องจากบาดแผลมีขนาดใหญ่เที่ยวฝังเข้าไปลึก
ส่วนการรักษาก็ใช้สมุนไพรในการรักษาตามตำราโบราณนะครับ